ผมคิดว่าผมตั้งประเด็นไว้นะครับว่า

เสื้อเหลืองเสื้อแดง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ครับ

ในตอนนี้ โดยนายกคนใหม่ ค่ะ
คือผมตั้งข้อสังเกตพอดีเมื่อกี้เบรกที่แล้ว
ตอนท้ายเนี่ยมีการเอาคำสัมภาษณ์

คุณสุเทพเป็นฝ่ายปราบนปชนะครับ อ่าครับ
สอชจำได้ไหม ครับเป็น ฝ่ายปราบ อ่า จำได้ฮะ

นะครับแล้วพอมีเลือกตั้งใหม่

แล้ว พอคุณเพื่อไทยชนะคุณยิ่งลักษณ์มาครับ

เหมือนกับจบละ นะครับ
แบบเดียวกับคุณเนวิน ที่ไปช่วยดูที่ให้ ค่ะ

ก็แบบเดียวกันครับอย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยครับ

มีเหตุการณ์ที่ พันธมิตรเข้าไป

แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ยุบพรรคพลังประชารัฐ

ดำเนินการสลายการชุมนุมปราบนปช.
แต่ประเด็นของเรื่องคือว่า คนที่ทำให้ รัฐบาล พลังประชาชนนะครับ
ก็คือก่อนจะเป็นเพื่อไทยก็ ไทยรักไทยพลังประชาชน แล้วก็เพื่อไทยใช่ไหมครับ ครับ
คนที่ทำให้รัฐบาลพยาชนต้องพังไป แล้วประชาธิปัตย์โดยคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกแทนคือคุณเนวินนะครับ ค่ะ อ่าฮะ
นะครับก็อย่างที่อาจารย์สุภาพพูดในเบรกที่แล้วก็เป็นว่า แล้วกันไป จบ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาก็เป็นจบปิดฉาก ครับ อ่าแล้วกัน ไป ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ เริ่มฉากใหม่ นะครับเริ่มตอนใหม่ละ อี พี ใหม่เมื่อคุณเศรษฐาได้เป็นนายกในตอน บ่ายนี้ อ่าฮะ ครับ
เรื่องของ เรื่องของเรือนจำเนี่ย ที่อย่างที่บอกว่า ท่านรองนายกวิษณุเนี่ยเป็นทั้งรองนายกและรักษา การ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะ ค่ะ รักษา การยุติธรรม ครับ อืมค่ะ
คือเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยผมว่าตอนนี้มันมีลุ้นอยู่ สอง สองเรื่องใหญ่
ลุ้น เรื่อง พระราชทานอภัยโทษ ซึ่งทันทีที่มาถึงเมืองไทยเนี่ย ค่ะ
ลูกเมียสามารถทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษได้ ส่วนจะโปรดเกล้า ลงมาหรือไม่เป็นพระราชอำนาจ ครับ ค่ะ
โปรดมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าทำหนังสือได้ แต่การทำหนังสือเนี่ยต้องดูว่ามีความพร้อมต้องดูหน้าดูหลัง ครับ ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษแล้วไม่ได้เนี่ยต้องเว้นไปอีกสองปี ถึงจะขอใหม่ได้ สองปีเลย ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นอย่าไปบุ่มบามขอ คือต้องไม่รู้ล่ะผมว่าต้องดูเลิกบนลูกล่างดู ดู ดูองค์ประกอบอ่า อ๋อ เพราะฉะนั้น
ที่อาจารย์สุภาพพูดไม่ได้หมายความว่าวันนี้เข้าไปแล้วปุ๊บจะทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ ได้เลย ทำได้
อันที่สองระเบียบต่างๆอยู่ในคุกเนี่ยจำได้ไหมก่อนหน้านี้มีใครไปรู้ไปขุดคุยขึ้นมาว่า
ทางกระทรวงยุติธรรมได้มีออกกฎระเบียบพิเศษขึ้นมาโดย ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง ค่ะ
กฎพิเศษที่ว่านั้นก็คือว่า ให้สามารถเอานักโทษไปไว้ที่โน่นที่นี่ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นเรือนจำ ไม่จำเป็นต้องโรงเรียนตำรวจอะไรต่ออะไรนะ ค่ะ
อาจจะเป็นบ้านพักหรือที่พักอะไรได้
ในกรณีที่คณะกรรมการเห็นชอบ แล้วอาจารย์วิษณุบอกว่า ครับ
มีจริงแต่ไม่เคยใช้เลย อันนั้นเนี่ยยังไม่เคยใช้เลย อืม
ระเบียบนั้นยังไม่เคยใช้ ฉะนั้น จะดูว่าที่ไม่เคยใช้เนี่ย
อาจจะใช้กับคุณทักษิณเป็นครั้งแรก กล้าเสี่ยงไหม ครับ

ฉะนั้นผมว่าทำอะไรช่วงนี้นะ เกรงใจประชาชนบ้าง
คือถ้าถ้ามีระเบียบอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะเดินไปตามระเบียบนั้นเถอะ
แต่ว่าถ้าทำอะไรให้มันพิเศษพิเศษขึ้นมาจริงอยู่อาจารย์ปริญญาบอกว่า
เข้าไปในนั้นแล้วปิดฉากปุ๊บเราไม่รู้แล้วเป็นม่านไหมเป็นม่านเหล็กแล้ว ครับ
ไม่ใช่นะทุกวันนี้ อยู่ในนั้นน่ะ มีสายข่าวตั้งเยอะแยะ
ในนั้น มีสายข่าวตั้งเยอะแยะที่ทำตัวเป็นนักข่าวที่ทำตัวเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ย
เยอะแยะไปหมดเลยแล้วโลกยุคใหม่เนี่ย เออ ผมผมเติมอาจารย์สุภาพอย่างนี้นะครับว่า
คุณพีรพันธ์สาริยทวิภาค หัวหน้า พรรครวมไทยสร้างชาติ เออนาน แล้วครับ
คุณพีรพันธ์รู้เป็นอย่างดีระเบียบตัวนี้คืออะไร
แต่ว่าในการปฏิบัติจริงเนี่ยนะครับยังทำไม่ได้
เพราะว่าเขาไปทำให้ระเบียบนี่มันยาก
คืออันเนี้ยมันอยู่ในวิธีพิจารณาความอาญา
ว่าเรือนจำสามารถจะประกาศให้ที่ใด
ให้มีสถานะเป็นเรือนจำได้ คือขังไว้ข้างนอกได้อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่ามันต้องมีการไปประกาศที่นั้นในราชกิจจานุเบกษาที่ผ่านมาเลยยังไม่เคยใช้ ครับ
ทีนี้ผมก็ต้องถึงที่ผมได้พูดไว้เมื่อกี้ว่าก็ต้องถามท่าน รองนายก รัฐมนตรี นะครับที่รักษาการกระทรวงยุติธรรม รัฐมนตรียุติธรรมรองวิษณุ ครับ
แต่ว่าท่านได้ไปทำอะไรต่อหรือยังหลังจากนั้นเป็นต้นมา นะครับต้องไปดูว่าเป็นยังไง ครับ
แต่ผมเรียนว่าอย่างนี้ฮะ เอ่อเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยคนทูลเกล้า นะครับคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ครับ
ประมวลกฎหมายวิธีพิความอาญาบัญญัติไว้เลยนะครับที่มาตราสองร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ ทูลเกล้า นะครับเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษ พร้อมทั้งถวายความเห็นว่าควรพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ อืมค่ะ ครับ
ไม่ว่าจะไปร้องทางไหนร้องผ่านใครนะครับ
ราชทัณฑ์ก็ต้องส่งมาให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็น คนพิจารณา ว่าควรทูลเกล้าหรือไม่ อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะครับนักข่าวเนี่ยผมชี้เป้านะฮะ ครับ
ไทยรัฐทีวีก็ต้องไปสัมภาษณ์อาจารย์วิษณุ ว่าขั้นตอนเป็นยังไง อ่าอ่าฮะ ใช่
รู้หมดทุกอย่างจะพูดกับนักข่าวอย่างไร
ครับ เท่านั้นเอง นะฮะ แค่นั้นเอง